มีใครได้ฉีดวัคซีนเข็มที่สามบ้างหรือยังครับ

แต่มีคนได้ฉีดแล้วก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่า
เบียดบังวัคซีนของบุคลากรทางการแพทย์หรือเปล่า
แต่เรื่องนี้ต้องฟังความทั้งสองข้างนะครับ
ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรำนะครับ
บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ด่านหน้าไปแล้ว
คนจากโคต้าทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดส
เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า
และที่ผมจะพูดถึงต่อไปนี้ก็คือโซเชียลมีเดียฮะ
ที่เขาแชร์ภาพตำรวจสพบ้านใหม่ชัยพฤษ สิบเอ็ด นายด้วยกัน
ฉีดวัคซีนเข็มที่สามไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม
จนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับ
ที่นี่ประเทศบุรีรำหรือไม่
ตำรวจได้ฉีดวัคซีนเข็มสาม
ทั้งที่คนอีกเป็นจำนวนมากยังไม่ได้ฉีดเข็มที่หนึ่ง
เป็นการเบียดบังโคต้าของบุคลากรทางการแพทย์หรือไม่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นั้นสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงอย่างเร่งด่วน
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับมาฟังบ้างว่า
คุณผู้ชมคิดว่ามันเป็นเหตุผลได้ไหมนะฮะ
พลตำรวจตรีรุธพลนาวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ชี้แจงบอกว่า
ตำรวจสพบ้านใหม่ชัยพฤษเนี่ยนะสิบเอ็ดนายเนี่ยเป็นด่านหน้านะ
เขาทำอะไรอะ เขาต้องรับส่งผู้ป่วยโควิดสิบเก้าไงครับ
จากพื้นที่ไหนอะจากพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลโอ้โหแดงแจ๊ดแดงเข้ม
คือเขาจะส่งผู้ป่วยมารักษาที่บ้านเกิดนะฮะที่มีโรงพยาบาลสนามรองรับไว้แล้ว
เขาก็เลยได้รับฉีดเศษที่เหลือจากขวดวัคซีน

ในการดูดวัคซีนความสามารถของคนเนี่ยบางทีดูดวัคซีนแม่นไม่แม่นไม่เท่ากัน
เขาให้เกินมาไอ้ที่เหลือเศษอย่างนี้ครับ
เขาเอามาฉีดให้ตำรวจสิบเอ็ดนายนี้นะฮะ
ทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบุรีรำก็เลยบอกว่า
อันนี้เนี่ยคงไม่น่าจะใช่เรื่องของการเบียดบังโคต้าของบุคลากรทางการแพทย์ครับ
ทางตำรวจเราเนี่ยไม่ได้ไปเอาโคต้าของทางการแพทย์
ทางหมอทางพยาบาล
คือวัคซีนที่ลงไปเนี่ยมันจะลงไปในส่วนของทางเจ้าที่ ทางการแพทย์ส่วนหนึ่งกับกลุ่มเสี่ยงส่วนหนึ่งนะครับ
แล้ววัคซีนเนี่ยตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย
ขวดหนึ่งเนี่ยซึ่งเขากำหนดว่าให้ฉีดสิบโดส
แต่มันสามารถฉีดได้ถึง สิบสอง โดสนะฮะ ครับ สิบเอ็ดถึงสิบสอง

โดยทั่วไปเนี่ยก็จะผลิตอย่างนี้แล้วก็ทาง บุคคลทางการแพทย์ก็สามารถบริหารส่วนนี้ได้นะครับ
ส่วนที่เป็นเศษหนึ่งหรือสองได้เนี่ย
ซึ่ง กรณีที่มีเศษมาเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเขาก็เลยพิจารณาแล้วว่าตำรวจเนี่ย
ตำรวจเนี่ยก็เป็นส่วนที่เป็นด่านหน้าซึ่งเข้าโครงการตรงนี้
เขาไปทำงานเสี่ยงถ้าไม่ฉีดให้เขาแล้ว
ถ้าเขาติดเขากลับมาที่บ้านมันก็เสี่ยงต่อกันไปหรือเปล่า

เขาเป็นจิตอาสานะฮะเป็นจิตอาสาที่เข้าร่วมโครงการ
ทำดีด้วยหัวใจสู้ภัยโควิดด้วยศรัทธา
แล้วก็มีตำรวจอีกเก้าสิบเก้านายนะครับจากเก้าโรงพัก
ที่รอฉีดวัคซีนเข็มที่สาม
คือต้องฉีดก่อนที่เขาจะไปทำหน้าที่
แบบที่ผมนำเรียนไปไปขนส่งผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเนี่ยจากกรุงเทพและปริมณฑลกลับมาบุรีรำนะฮะ
ก็เลยวิงวอนให้เห็นใจผู้ปฏิบัติงานด่านหน้าด้วยนะครับ